พาไปดูที่จังหวัดสมุทรปราการอีกเรื่องหนึ่งค่ะกระบะตู้ทึบ
รอบนี้เปิดศึกน้ำลายวิวาทะกลางถนนหวิดแบบบาดเจ็บกันเลยนะคะ
เปิดศึกกับตัวรถบรรทุกอะค่ะเหมือนกับมีปัญหาเรื่องของการเบี่ยงเลนสุดท้าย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

ต่อกับบริเวณถนนบางนาตราดในพื้นที่อำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการโอ้โหสมุทรปราการนี่ดุจริงๆ
คือจากภาพค่ะคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ลงมาบริเวณหน้ารถนะคะ
ถกเถียงกันไปมาวิวาทะศึกน้ำลายพ่นกันไปมา
สุดท้ายคนขับรถบรรทุกตัดสินใจขับออกไปแล้วก็เคราะห์ดีนะคะ
ที่ไม่ถึงขั้นลงมือลงไม้กัน ทีนี้ก่อนที่คนขับรถบรรทุก
รถกระบะตู้ทึบอะค่ะจะมาจะมาด่าจะมาอะไรเนี่ย
คือบางช่วงบางตอนก็มีการคว้าท่อนเหล็กไล่ตีกันด้วยนะคะ
แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นบาดเจ็บอย่างไรทีนี้ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากการที่
ก่อนที่มาถึงก่อนที่จะมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุ
สักประมาณหนึ่งกิโลเมตรอะค่ะมันเหมือนมีถนนที่แบบ
เป็นถนนที่มีการก่อสร้างครับไอ้ตัวรถกระบะเขาก็เลยเบี่ยงเลน
เพื่อที่จะให้รถสิบแปดล้อคันหนึ่งเนี่ยไปก่อนคือรถสิบแปดล้ออะ
ซึ่งไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะรถสิบแปดล้อเนี่ยขอทางไปก่อน
จากนั้นเนี่ยตัวรถบรรทุกคู่กรณีของกระบะค่ะ
รถบรรทุกคันนี้คันที่อยู่ในคลิปเนี่ยค่ะก็เหมือนกับเบียดไปด้วย
กระบะก็เลยแบบเอ้าทำไมถึงเบียดไปก่อนหรืออะไรแบบนี้
จากนั้นก็เหมือนขับตามกันมาจนกระทั่งเกิดวิวาดกันแบบนี้นะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะก็คือโอ้โหกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพ
นาทีเกิดเหตุได้ชัดเจนฝั่งคนขับกระบะเนี่ย
เขาบอกว่าตัวรถหกล้อมีการถือเหล็กลงมาจะตีเขาก่อน
เขาก็เลยตัดสินใจคว้าเหล็กไปตีเหมือนกัน
ก็เลยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปตามในคลิปเลย
ลองฟังเสียงคนขับรถกระบะตู้ทึบหน่อยค่ะ
เขามาจากไหนไม่รู้
ถึงมาเบียดผมเลยเพื่อที่จะเข้ามาเหมือนเหมือนที่
แปดล้อพี่ ผมก็เลยอ่าโอเค ไม่อะไร ผมก็เดินหน้ามาเสร็จปุ๊บเขาไม่ยอมเขาเบียด
บอกว่าพี่พี่เป็นไรเนี่ย รถผมจะไปอยู่แล้วทำไมพี่ไม่ให้ผมไป ทั้งๆที่รถพี่เพิ่งเบี่ยงมาเนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาบอกว่าอะไรมึงเป็นอะไร มึงทำไม อืม